คุณผู้ชมที่นครศรีธรรมราชค่ะสามีภรรยาทะเลาะกันนะคะ
ภรรยาเนี่ยสู้ไม่ได้คว้ามีดพระที่อยู่ใกล้มือค่ะ
แล้วก็เหมือนกับจ้วงแทงสามีแบบไม่ยั้งเลยค่ะ
คือหลับหูหลับตาฟันต่อสู้สุดท้ายสภาพสามีเป็นแบบนี้ค่ะ
จมกองเลือดเลยนะคะอยู่ตรงห้องน้ำที่บ้าน
แต่ไม่ได้เสียชีวิตนะคะครับภรรยาพอแบบตั้งสติได้
เห็นสภาพสามีก็รีบโทรแจ้งกู้ภัยแล้วก็ตำรวจเรียกรถพยาบาลมาช่วยเหลือค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลบางรูปในอำเภอทุ่งใหญ่นะคะ มูลนิธิสยามรวมใจปู่อินจุดบางรูป
ก็รีบเข้าไปช่วยเหลือนายวิชาพุ่มด้วงวัยห้าสิบสามปี
สภาพคือตัวเหลืองแบบซิดแล้วอะค่ะถูกฟันจมกองเลือดอยู่หน้าห้องน้ำ
มีบาดแผลตามร่างกายหลายจุดเลยคนก่อเหตุก็คือนางติ๋มค่ะ
ภรรยาของนายวิชานี่แหละไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
ยืนอยู่กับสามีแล้วก็เป็นคนโทรแจ้งทั้งตำรวจแจ้งทั้งกู้ภัยเข้าช่วยเหลือด้วย
ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วยนะคะ ทุกคนตอนที่เราทีมข่าวเราลงไป
เขาอยู่โรงพยาบาลกันหมดแล้วครับบ้านหลังเกิดเหตุก็เลยไม่มีใครอยู่ค่ะ
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวอยู่ในสวนยางพารา ทีมข่าวก็ไปดูที่โรงพยาบาลนะคะ
ไปเจอกับนางติ๋ม ภาพแรกที่ทีมข่าวเปิดประตูห้องเข้าไปอะ อ่า
ภาพที่เห็นก็คือนางติ๋มยืนอยู่ข้างเตียงค่ะแล้วคนที่นอนบนเตียงเนี่ย
คือนายวิชาสามี ใช่เธอกำลังเช็ดตัวให้สามีอยู่ อ๋อที่ที่ฟันสามีเนี่ยนะ
มาดูแลเตียงผู้ป่วยมาดูแลนี่เห็นไหมเออเดี๋ยวเช็ดตัวให้
ทีมข่าวเราก็เลยเข้าไปแนะนำตัวค่ะว่าเป็นผู้สื่อข่าวจากของไทยรัฐทีวีนะ
อยากจะขอสัมภาษณ์ขอถ่ายภาพได้หรือเปล่าก็ต้องไปขออนุญาตเขาก่อนนะ
เราก็ขออนุญาตเจ้าของสถานที่เรียบร้อยด้วยนะครับ ใช่ค่ะซึ่งนางติ๋มก็ยินดีค่ะ
เธอก็ยอมเปิดใจเล่าให้เราฟังนะบอกว่าเสียใจเหมือนกัน เนี่ย ครับ
อยู่กินกับนายวิชามาเนี่ยสามสิบกว่าปีแล้วมีลูกด้วยกันสามคน
เสียใจที่ทำสามีเจ็บแบบนี้ วันเกิดเหตุเธอบอกว่าทะเลาะกันรุนแรงมาก
แล้วสามีทำร้ายร่างกายเธอเธอสู้ไม่ได้เธอก็เลยต้องพยายามป้องกันตัว
พอดีใกล้มือเนี่ยมันมีมีดพระวางอยู่เธอก็เลยคว้ามาแล้วก็ฟัน
หลับหูหลับตาฟันค่ะไม่รู้เลยว่าโดนตรงไหนโดนไปเท่าไหร่บ้าง
รู้สึกตัวอีกทีคือเห็นสามีนอนจมกองเลือดแล้วอะค่ะเลยรีบโทรแจ้งตำรวจกับรถพยาบาล
ถามนายวิชา สามีที่ถูกฟัน นายวิชาบอกว่าเจ็บไปหมดทั้งตัวเลย ครับ เออ อืม
แต่ก็ไม่เอาความภรรยานะ ครับ รู้แหละว่าภรรยาทำไปเพราะว่าตกใจกลัว อ่า
การุณกุลสติหัวหน้ามูลนิธิสยามรวมใจปู่อินจุดบางรูป
เป็นคนแรกที่เข้าไปเจอสภาพนายวิชานอนจมกองเลือดเล่าให้ฟังเลยบอกว่า
ได้รับแจ้งเหตุเย็นเมื่อวานนี้บอกมีคนถูกฟันเขาก็รีบลงพื้นที่ไป
พอไปถึงเนี่ยโอ้โหสภาพนายวิชานะคะ ที่หัวมีแผลยาวประมาณสิบเซนติเมตร
แขนซ้ายมีแผลยาวแปดเซนติเมตร เข่าซ้ายเนี่ยถูกฟันจนเห็นกระดูกแผลยาวห้าเซนติเมตร
แล้วก็มีแผลประปรายตามร่างกายอีกหลายต่อหลายแห่ง เขาบอกว่าตอนนั้นเขากังวลมาก
เพราะว่านายวิชาเสียเลือดมากตัวซิดแล้วอะค่ะครับ
เจอตอนแรกก็นอนอยู่ขวางประตูอยู่แล้วก็ท่วมไปด้วยเลือดอืมอ่า
เลือดท่วมตัวครับผมคุยรู้เรื่องคุยรู้เรื่องครับเร่งรีบด้วย
เผื่อว่าอาจจะเสียชีวิต ส่วนนายพรศักดิ์บำรุงศรีเพื่อนบ้านนะคะ
บอกอยู่กันมาสามสิบกว่าปีเขาทะเลาะกันบ่อยหรือเปล่า
บอกว่าจริงนิสัยดีทั้งคู่ทั้งสามีทั้งภรรยาเลยนะ

แต่ว่านายวิชาเนี่ยเขาชอบดื่มเหล้า อืม แต่แกคุณชอบกินเหล้าแต่ว่านะ คือ คนชอบกินเหล้าข้าวนี่เลยไงปึ้งปังกัน เหมือนว่าเนี่ยเพื่อเขาอึ้งพวกอึ้งเมียเราก็ไม่รู้นะแต่ว่าเรื่องปกติเอง แต่พี่ผู้ชายอะชอบกินเหล้า มันมันเกณฑ์นะเป็นแกชอบกินเหล้า
เบื้องต้นความคืบหน้าทางคดีนะคะตำรวจจังหวัด
ตำรวจภูทรทุ่งใหญ่ก็เป็นคนรับผิดชอบพื้นที่เกิดเหตุ
ก็บอกว่าได้ส่งร้อยเวรไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว
แต่ว่าไม่มีใครไปแจ้งความค่ะ
ก็เลยยังไม่ได้มีการดำเนินคดีกันเกิดขึ้น